ตามหาลูกชายของคุณโหน่งช่าช่านะคะน้องเดียนั่นเอง

ว่าไม่ได้บอกที่บ้านนั่นเองนะคะคือคุณโหน่งเนี่ย

โพสต์ข้อความลงไอจีส่วนตัวนะคะเมื่อวานเนี่ยโพสต์ตามหาแล้วหลังจากเมื่อวานเนี่ยแป๊
เบญจพลก็บอกว่าเจอแล้วแต่สรุปว่ายังไม่ได้เจอก็เคลียร์กันจบไปว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
มาตอนนี้เจอจริงแล้วนะคะก็ขอบคุณสื่อมวลชนที่กระจายข่าวทุกช่องทางด้วย
ตอนนี้เจอเดียแล้วเจอที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง
แต่ไม่ขอเปิดเผยสถานที่ค่ะเพราะว่าเกรงใจทางด้านวัดเขานะคะ
ส่วนทางบันเทิงไทยรัฐเองก็โทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
จากฝ่ายประชาสัมพันธ์ต้นสังกัดของพี่โหน่งแล้วนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจพี่โหน่งดีขึ้นแล้ว
รู้สึกดีใจที่ได้เจอลูกแล้วเป็นกังวลมาตั้งเจ็ดวัน

เวลาถ้าเกิดว่ามีเรื่องเข้าใจผิดกันกับที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้
บายใจก็หายไปบ้างสามวันห้าวัน
แต่มาครั้งนี้หายไปนานหน่อยเจ็ดวัน

แล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วลงตัวแล้ว
มีกำลังใจกลับมาถ่ายทำงานรายการชิงร้อยชิงล้านตลอดทั้งวันแล้วนะคะ
โหน่งบอกว่าจะไม่มีการแถลงข่าวอะไรอีกแล้วนะคะ
แล้วก็ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วย
ถ้ามีก็คงเป็นสื่อเฉพาะทางต้นสังกัดของตัวเองเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเกิดปัญหาอะไร
เป็นเรื่องภายในครอบครัวแหละเขาก็บอกเท่าที่จะบอกได้

นงตัดสินใจถูกนะเรื่องครอบครัวเดี๋ยวเขาเคลียร์ด้วยกันก่อน
เคลียร์กันเองก่อนละกันนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชม